หนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร

ที่ร้องเพลงแม่ฮายมานี่ไม่ได้โมโหผู้ชายนะคุณผู้ชม
แต่มันโมโหจริงหน้าดำค่ำเครียดเลย
พี่ฮายอภพรปกติเนี่ยเห็นมีแต่เสียงหัวเราะ
มาคราวนี้อารมณ์เสียของจริงเป็นยังไงไปฟังกันก่อนค่ะ
มันก็เหงาอะเข้าใจป่ะมันหยุดยาวๆอย่างเงี้ย
เข้าไปตามกันหน่อย ฝากหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะแคปชั่นไว้ให้ตามกันหน่อยนะยี่สิบกว่าคนเอง
มันทรมานรู้ไหมจะลงแดงแล้ว
ก็คิดว่าโมโหอะไรหัวจะปวด
คุณผู้ชมค่ะแม่ฮายหายใจเข้าลึกไม่ใช่อะไร
กลัวความดันขึ้นคือแม่ฮายอภพรของเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ
มันโดนบล็อกโดนบล็อกแล้วทำไงปวดใจ
อันเก่าคนฟอร์เยอะมากนะคะคนกดไลค์สองล้านอะ
แล้วโดนบล็อกก็คือเซ็งแล้วนะพอมีอันใหม่เอาไงอะแฟน
ไม่รู้ก็ยังไปตามอันเก่าอยู่นั่นน่ะ
อันใหม่เนี่ยก็ยอดมันก็ไม่ขึ้นสักทีนะคะ
อันเก่าปล่อยมันไปเถอะเอาอันใหม่ดีกว่า

H I A R P A ฮายอาภา

แล้วด้วยความที่เป็นคนชอบไลค์ไงพูดคุยกับแฟนคลับ
คนไม่ถึงพันแม่ก็เลยไลฟ์ไม่ได้
คือจริงอะสิบยี่สิบคนเราก็ไลฟ์ได้แต่คนจะมีหลักแสน
คุณผู้ชมมันปวดใจนะอาการมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ย
แม่บอกว่าเหงาจะลงแดงอยู่แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าฝากแฟนพี่ฮายอภพรนะครับ
ภานะคะพี่ฮายจะได้กลับมาไลฟ์พูดคุยเรื่องราวสนุกสนาน

แต่เช็คล่าสุดของล่าสุดนะฮะ

คนติดตามไปพันห้าแล้วนะคะเอาเป็นว่าแม่ยอดเนี่ย
มีแผนกว่าเป็นใครก็อารมณ์เสียนะคุณผู้ชมนะ